ท่านผู้ชมครับดูอุบัติเหตุที่สี่แยกไฟแดงที่เชียงใหม่เมื่อคืนที่ผ่านมาหน่อยนะฮะ
กระบะคันหนึ่งฝ่าไฟแดงค่ะชนจักรยานยนต์แล้วไม่จอดนะฮะ
คือลากจักรยานยนต์ไปเนี่ยโอ้โหไปไกลอีกสี่ร้อยเมตร อืม
โชคดีที่คนขี่เนี่ยเขาล่างหลุดกระเด็นออกมานะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยไปพร้อมกันแน่ครับ

กระบะคันนี้นะนี่มอเตอร์ไซค์มา

ใช่ยังไปต่อกระบะยังไปต่อ
ถ้าคนขี่ไม่ได้กระเด็นลอยไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ป่านี้ไปกับจักรยานยนต์นี่เห็นไหมฮะ

คือจังหวะตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าทางฝั่งของ

ส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยฝั่งของเขาเนี่ย
คือมันเป็นไฟเหลืองเพื่อจะแดง

เหมือนเขาก็เขาก็ขี่ต่อเนื่องของเขามาหน่อยนึง

กำลังจะเขียวเฉยยังไม่ทันเขียวแต่ไปแล้วอะ
เดี๋ยวถ้ามีภาพกว้างที่เห็นไฟแดงทั้งสองฝั่งเนี่ย
แล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าว่ามันมันไข่แดงไข่เขียวอะไรยังไงนะฮะ
แต่เอาเป็นว่ามีภาพอีกมุมนึง
ตอนที่ลากจักรยานยนต์ไปนะฮะ
ลากไปอีกสี่ร้อยเมตรนะครับทุกผู้ชมครับ
ลากไปกับพื้นเนี่ยแบบโอ้โหจนแบบไฟลุกท่วมเลยอะ

ถ้ามีคนขี่อยู่ด้วยจะเป็นยังไงเนี่ย

โอ้ถ้าเมานี่จะเมาเบอร์ไหนเนี่ย ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะนี่อีกมุมหนึ่งเห็นไหมนี่
ผู้หญิงคนนี้ยังถอยเลยบอกเกิดอะไรขึ้น
เห็นไหมนี่นี่ โอ้โห ไฟแลบเลยอะ

ตรงสี่แยกที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือสี่แยกประชาสัมพันธ์ใจกลางเมืองเชียงใหม่คืนที่ผ่านมา
แต่นี่คือก่อนจะเกิดเหตุตรงนั้นนะฮะ
ตรงสี่แยกประชาสัมพันธ์เนี่ย
กระบะคันนี้ไปชนรถเก๋งชาวบ้าน
หน้าโรงพยาบาลแม่และเด็กเชียงใหม่
แต่ก็นี่เห็นไหมพอชนเขาแล้วนะฮะ

แล้วก็มาถึงแยกตรงนี้แล้วไปชนมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ลากมอเตอร์ไซค์ไปอีก
ทุกผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับ คนขี่รถจักรยานยนต์คนนี้นะฮะ
เจ็บหนักนะครับ ที่เห็นกระเด็นไปเนี่ยแล้วก็ โอ้โหไปนั่งอยู่กลางสี่แยกไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะ
แขนซ้ายหักสามท่อน นิ้วมือฉีกขาดไม่สามารถกลับมาทำงานได้นี่ฮะ
แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยบอกว่ากำลังจะขี่รถกลับที่พักนะครับ
มาถึงแยกประชาสัมพันธ์เนี่ยรถกระบะคู่กรณีฝั่งนั้นฝ่าไฟแดงมาพุ่งชนอย่างจัง
ทีแรกยังคิดในใจว่าเออ เขาน่าจะหยุดลงมาดู
ปรากฏไม่หยุดนะฮะเหยียบคันเร่งแล้วก็ลากจักรยานยนต์เข้าไปด้วย
ไกลอีกกว่าสี่ร้อยเมตรจนรถเนี่ยพังยับเยิน นะ
โชคดีที่ตอนนั้นร่างเขาเนี่ยกระเด็นออกมาก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยสงสัยตายไปแล้วเขาบอก
ให้มาให้มารับผิดชอบคือจะเหตุผลคนใดก็ช่างคุณชนเขาแล้วทำไมคุณ คุณเราไม่รู้ว่าคุณเมาหรืออะไรมาคุณไปทำอะไรมาเราไม่
เลยคุณคุณเหยียบถ้าคุณเหยียบเนี่ยตายเอาเกี่ยวกับรถไฟตายอะ คุณคิดว่าเรื่องมันจะใหญ่ขนาดไหนรับผิดชอบต่อสังคม
มีผู้เสียหายอีกคนนึงนะครับเป็นเจ้าของรถยนต์
ที่ถูกชนที่หน้าโรงพยาบาลแม่และเด็กเชียงใหม่นะฮะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยรถกระบะ คันก่อเหตุเนี่ยขับเข้ามาชนอย่างแรงจนไฟหน้าละแบบไฟด้านหน้าเนี่ยแบบยุบหมดเลยนะฮะ
กระโปรงหน้านี้ยุบเลยในตรงนี้นะฮะ แล้วแทนที่จะจอดแล้วลงมาคุยมาเคลียร์กันเนี่ย หนีฮะขับหนี จนไปชนจักรยานยนต์อีกคันนึงที่กลางสี่แยกไฟแดง
นี่แล้วก็หลบหนีไป ซึ่งวันนี้นะครับมีญาติของคนขับกระบะคันสีส้มคันนี้เนี่ย มาคุยกับทางฝั่งของผู้ที่บาดเจ็บและผู้ที่เสียหายแล้วนะ ค่ะ
ทั้งฝั่งรถเก่งแล้วก็จักรยานยนต์นะเกี่ยวกับเรื่องของประกันนะ ยังไม่ได้คุยเรื่องการชดใช้เยียวยาในส่วนของคนตัวคนขับเองเพราะตัวคนขับเนี่ยยังไม่ได้ติดต่อมาเลย อืม ค่ะ
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับคนขับรถกระบะ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายแล้ว เกินนะฮะ ก็ถูกแจ้งข้อหาเบื้องต้นไปก่อน
คือเมาแล้วขับ ส่วนเรื่องการชดใช้เจรจาค่าเสียหายต่าง
เดี๋ยวจะนัดให้ฝ่ายของรถยนต์คันที่เสียหาย
แล้วก็คนขี่จักรยานยนต์ที่ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่โรงพยาบาลเนี่ย